ไปดูที่นี่ไปดูนาคน้อยเขารำแก้บนกันหน่อย
แต่ว่าเราไม่ได้ไปที่เกาะคำชโนธที่เดิม
เพราะว่าเราจะพาคุณผู้ชมไปที่ศาลปู่ย่าที่หลังเก่านะคะ

เพราะว่าคุณจะคุ้นที่เกาะคำชโนธที่เขาไปกันเยอะใช่
ถูกต้องค่ะแล้วนี่เป็นบรรยากาศที่ศาลปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปฐุมาหลังเก่านะคะ
หลังเก่าเนี่ยจะอยู่ห่างจากเกาะคำชโนธไปประมาณแปดร้อยเมตรเท่านั้นเองนะ
บรรยากาศก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะคุณผู้ชม
ถึงจะอยู่ห่างจากเกาะคำชโนธแต่ก็ยังคงคึกครื้นไปด้วยบรรดาประชาชน
ชาวบ้านนักเสี่ยงโชคจำนวนมากเลย

มาแก้บนปู่ย่าหลังจากที่มีคนเนี่ยถูกโชคได้โชคได้ลาบติดต่อกันไปหลายงวดนะคะ
มาประกอบพิธีและที่สำคัญนี่
ที่เห็นร่ายรำอยู่นี่คนดีคนเดิม

ค่ะนาคน้อยก็จะออกมาร่ายรำแก้บนบรรดานักเสี่ยงโชค
เขาก็จะถ่ายคลิปวิดีโอเก็บไว้
เพื่อจะดูการไล่รำชูนิ้วของนาคน้อย

บางคนเขาจะบอกว่าเขาจะเอามือไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง

ใช่บางคนเขาเห็นเป็นเลขนั้นเลขนี้คือมันแตกต่างกันออกไปเยอะแยะมากมาย
อันนี้ก็ถามชาวบ้านที่เขาถ่ายกันมานะคะ

ก็มีเยอะมากเลยแต่จะเห็นเป็นเลขอะไรอันนี้ไม่สำคัญ
แต่ว่าบอกคุณผู้ชมว่าเรื่องนี้มันเป็นวิจารณญาณส่วนบุคคลจริง

อยากจะให้คุณผู้ชมมีสติในการรับชม
เรานำมาเสนอเพราะว่ามันเป็นเรื่องราวที่
ชาวบ้านเขาไปกันเยอะที่มันน่าสนใจในช่วงนี้นะ
เรื่องอะไรที่เขามีความสนใจ
ก็เป็นเรื่องที่เราก็ต้องเอามาเล่าสู่กันฟัง